ในขณะที่คุณพีรพันธ์ครับหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้เนี่ยทำบุญครบรอบหนึ่งปีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
นักข่าวก็ถามว่าปิดประตูที่จะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
เจ้าตัวชี้ไปที่ประตูพักประตูเปิดอยู่ครับ

นักข่าววันนี้ได้เจอกับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
บรรยากาศการทำบุญครบหนึ่งปีของพัก
ก็จะมีผู้นำแกนนำของพรรคเนี่ยหลากหลาย บุคคลมาร่วมงานกันนะครับ
คุณพีรพันธ์บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางพรรคเพื่อไทย
เมื่อถามว่าพักก้าวไกลพอเขาไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว
รวมไทยสร้างชาติจะทำงานกับเพื่อไทยได้หรือเปล่า
คุณพีรพันธ์บอกว่าทางพักไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้
แต่ถ้าหากว่าแนวทางเหมือนกันก็ทำงานร่วมกันได้
ถ้าคนละทางทำงานด้วยกันยาก
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอการพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง
คำถามสุดท้ายครับ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังไม่ปิดประตูที่จะร่วมงานกับเพื่อไทยใช่ไหม
เจ้าตัวจะตอบอย่างไรไปดูกันครับ
นี่คำตอบก็คือชี้ไปที่ประตู